ไอ้แก้วก็เดินมาบอกผมว่า

ผมคิดว่ามันพูดเล่น

แล้วมันก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดู
ผมก็ไม่กล้าลงจากรถเลยอะ
แล้วเขาก็บอกว่าน้องโดนหมากัด

เขาก็บอกว่าน้องโดนหมากัด
แล้วผมก็ถามว่ามามาจากไหน มามาได้ยังไง
แล้วมันหลุดออกมาได้ยังไง เพราะว่าตอนที่ผมออกจากออฟฟิศ
คือมันไม่มีหมาอยู่ในรั้วบ้าน แต่พอกลับมา
ไอ้หมาตัวที่กัดมันอยู่ในรั้วบ้าน ซึ่งมันเป็นหมาของอีก
อีกที่หนึ่งที่มันมีเจ้าของ
แล้วมันก็มีจานข้าวอะวางอยู่ในรั้วบ้าน

ประตูออฟฟิศอะมันแง้มเปิดนิดนึงเพราะ

ผมก็ให้มันอยู่บนห้อง

แต่ว่าผมแม่ง ดึง
ดึงกอดดึงลูกบิดอะไม่สุด
ประตูมันน่าจะเด้งเอง
แล้วประตูข้างล่างแม่งก็เสือกเปิด

หมดเลย